คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะใครก็ตามทีที่อยากจะฟัง
เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของคนอื่นสามารถโหลดมาฟังกันได้แบบนี้นะคะ
เวลาที่เจ้าของคำถามเป็นผู้ชาย แต่แล้วฟังดูแย่เนอะคือมีผู้ชายช่วยเข้ามาถามเลยค่ะ
คือไม่ใช่อะไรอะค่ะปกติแล้วในงานที่พี่อ้อยทำเนอะ
และเรามักจะคิดไปว่าผู้ชายมักเป็นผู้กระทำที่ไหนได้ล่ะคะ
ผู้ชายเป็นผู้ถูกกระทำก็เยอะและมีหลายครั้งที่
ที่ผู้ชายบอกว่าตัวเราต้องเข้มแข็งแข็งแรงอาจจะทำให้รับมือกับความอ่อนแออยู่คนเดียว
เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องไหนที่ทำให้ตัวเองอ่อนแอบ้างใช้พื้นที่ตรงนี้เล่าสู่กันฟังได้นะคะ
วันนี้คำถามมาจากผู้ชายคนหนึ่งเช่นกัน สวัสดีครับพี่อ้อย
วันนี้เรื่องที่ผมมาปรึกษาจะไม่ได้เป็นปัญหาในเชิงความรักสักเท่าไหร่
แต่เป็นปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในบ้านระหว่างแม่ของผมและแฟนของผมครับ
นี่แหละค่ะน้องเข้าใจผิดอันนี้ปัญหาความรักชัดเลยนะคะ
ตอนนี้ผมอายุสามสิบห้าแฟนผมเด็กกว่าอายุสามสิบครับ
แต่งงานกันมาได้สองปีแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ส่วนแม่ของผมเป็นซิงเกิลมัมเลี้ยงผมมาด้วยตัวคนเดียว
และผมก็เป็นลูกคนเดียวเราจึงผูกพันกันมากครับ
ผมขอเล่าย้อนกลับไปช่วงก่อนที่จะแต่งงานกัน
ผมกับแฟนคบกันมาประมาณสามปีเข้ากันได้ดีกับที่บ้านของเขา
ส่วนแม่ผมก็ดูจะชอบและแฮปปี้กับแฟนผมมาก
มั่นใจและตัดสินใจที่จะแต่งงานกับเขา
ซึ่งเอาจริงแม่ผมก็เป็นคนขอให้ผมรีบแต่งงานกับแฟนเร็วด้วยซ้ำ
แต่พอเราแต่งงานและผมพาแฟนย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยจริงๆ
ผมเริ่มรับรู้ถึงปัญหาที่มากขึ้นเรื่อยๆระหว่างแม่กับแฟนครับ
เริ่มจากตอนที่เราแต่งงานและบินไปฮันนีมูนกันสองคน
แม่มีอาการงอนโดยที่ผมเองก็ไม่รู้สาเหตุ
เพราะแฟนผมถามแม่ตลอดว่าอยากได้ของฝากอะไรไหม

พอระหว่างทริปผมก็ติดต่อกลับมาหาแม่
แม่ก็จะอ้างว่าติดธุระบ้างไม่ว่างคุยด้วยบ้าง
พอกลับจากทริปแล้วแฟนผมซื้อของมาฝากแม่
แม่ก็ไม่รับบอกว่าไม่ชอบ
แล้วหลังจากนั้นก็คุยกันไม่เหมือนเดิม
พอช่วงที่แฟนมีอาการแพ้ท้องทำงานบ้านน้อยลง
แม่เขาก็จะบ่นลอยใส่แฟนผมบอกว่า
บ้านรกจังนะก่อนหน้านี้ไม่เห็นเป็นเลย
ทำไมอยู่บ้านไม่เคยช่วยดูแลบ้านเลย
แฟนผมก็ได้แต่มาเล่าให้ฟังแล้วก็เครียดแล้วก็ร้องไห้

กลับกันในฝั่งแม่ช่วงที่แฟนผมคลอดใหม่
แม่ผมเห่อหลานมากจะคอยเข้าไปหอมเข้าไปจับหลานตลอดเวลา
แฟนผมรู้สึกว่ามันบ่อยเกินไป
ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไง
มีเผลอที่บางครั้งแฟนก็ไปว่าแม่
ว่าทำไมถึงมาจับหลานบ่อยจังเลย
เอาล่ะสิคราวนี้เนี่ยก็เลยเริ่มเป็นปัญหากัน
ยังมีเรื่องในบ้านเล็กน้อยที่มีปากเสียงกันบ่อย
แต่สุดท้ายคนกลางที่ต้องรับปัญหาและเคลียร์ทุกครั้งก็คือผมครับ
ผมเลยอยากปรึกษาพี่อ้อยว่าผมควรทำยังไงกับความสัมพันธ์ภายในบ้าน
ระหว่างแม่ผมกับแฟนผมดี
ควรจะปรับที่ผมหรือควรจะเปิดอกคุยกันยังไงดี
เพราะผมไม่อยากให้เป็นปัญหาที่ค้างคาจนยากเกินกว่าจะแก้ครับ
เขาเป็นคนที่ผมรักทั้งคู่และเขาเคยเข้ากันได้ดี
ผมก็อยากให้เขาอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขให้ได้ครับขอบคุณพี่อ้อยนะครับ
ครอบครัวที่สร้างเราไม่ชอบครอบครัวที่เราสร้าง คนกลางหนักที่สุดค่ะ
อันนี้น้องต้องยอมรับไปเลยว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายและต้องใช้เวลาค่ะ
แบบที่ตอบไม่ได้จริงว่าต้องใช้เวลานานขนาดไหน
คือเอาจริงนะพี่อ้อยเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ต้องบอกว่าคนกลางต้องแกร่งมากๆจริงๆเพราะยังไงก็ตาม
เราเคยเป็นคนนอกครอบครัวพอเราเข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัว
คนกลางต้องต่อสู้เพื่อให้คุณแม่ยอมรับให้ได้ว่าทำไมเขาถึงเลือกเรานะคะ
แต่เชื่อไหมเท่าที่เคยได้ยินปัญหาแม่สามีกับลูกสะพ้ายมา
ต้องบอกว่าน้องเนี่ยยังโชคดีกว่าคนอีกหลายครอบครัวนะคะ
บางคนโดนกีดกันจนไม่สามารถแต่งงานกันได้
หรือบางคนนะคะคุณแม่เกรี้ยวกราด ลูกสะพ้ายก็พลาดน็อตหลุดค่ะ
ทะเลาะกันแหลกลานจนต้องยุติการใช้ชีวิตคู่ก็มี
น้องลองมองถึงข้อดีของครอบครัวตัวเองก่อน
มองหาสิ่งที่เรามีมันเป็นข้อดีเพื่อสร้างพลังก่อน
ทำความเข้าใจก่อนนะคะ ลูกชายคือความสุขสุดท้ายของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
แต่เราต้องยอมรับว่าบ้านเราเป็นแบบนั้นท่านก็ต้องกอดลูกของท่านไว้ให้แน่น
แม้จะรู้ว่าวันหนึ่งลูกก็ต้องไปกอดภรรยากอดลูกของเขาอยู่ดี
มีความสุขค่ะที่เห็นลูกมีความสุขแต่บางทีท่านก็แอบทุกข์ที่รู้ว่า
ความสุขของลูกไม่ได้อยู่ที่แม่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว
คนกลางอย่างเราเลยยากที่สุดแต่ต้องทำความเข้าใจให้มากที่สุดด้วย
แทบจะเป็นคนเดียวที่ต้องรับมือกับการแก้ปัญหานี้
โดยมีภรรยาที่แสนดีร่วมมือร่วมใจค่ะ
ตอนนี้นะพี่อ้อยว่าน้องต้องจับมือคุยกับภรรยาก่อน
บอกว่าเราเข้าใจเธอขนาดไหนไม่ว่าจะยังไงให้รู้เสมอว่า
อยู่ข้างๆเธอเสมอ แต่ขอให้ความเข้าใจหรือขอความเข้าใจในบางเรื่อง
วันนี้เรามีลูกแล้ว วันหนึ่งเธอก็อาจจะห่วงลูกไม่ต่างจากแม่ของเราห่วงเรา
แม่ของเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่แม่ยึดเอาไว้ในใจคือลูกเนี่ยแหละค่ะ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ง่ายนะคะไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปปรึกษาใคร
คนที่ยังมีสามีภรรยาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตายังสามารถหันไปหากันได้
ตายแล้ววันนี้ลูกร้องไห้หนักมากเลยเธอลูกปวดท้องหรือเปล่านะ
เกิดอะไรขึ้นอาหารแบบนี้ลูกจะชอบหรือยัง
ทำไมลูกไม่ชอบกินข้าวล่ะเธออย่างน้อยมีกันอยู่สองคน
ยังหันหน้ามาพึ่งกันได้แต่แม่เลี้ยงเดี่ยวสู้คนเดียวคิดคนเดียว
ด้วยสองมือแม่นี้แหละค่ะวันนี้เราถึงเติบโตมาได้
และวันนี้ความเปลี่ยนไปกำลังจะเกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณแม่ใจหายไปบ้าง
ขอให้คุณภรรยารับมือไปด้วยกันมีอะไรมาคุยมาบอกกัน
และลองใช้เวลาให้มากขึ้นนะเธอนะยังไงก็ตามมีฉันยืนข้างๆเสมอ
ต่อจากนั้น ให้คุณค่ากับคุณแม่ค่ะให้ซีนท่านมากกว่าเดิมที่เคยเป็น
วันไหนทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเราก็หันมาพูดกับภรรยาว่า
เธอรู้ไหมเรานะไม่ขออะไรมากเลยแค่เธออะ
เก่งได้ครึ่งหนึ่งของแม่ที่เลี้ยงเรามาเราก็ชื่นใจแล้วเออ
อย่าทำอะไรก็ตามที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าลูกชายกำลังเลือกข้าง
ตอนนี้เราอยู่ข้างเดียวกันหมดค่ะเป็นทีมเดียวกันทั้งหมด
ไม่มีใครอยู่ข้างใคร เรื่องไหนที่ลำบากใจ
เอาไว้ไปคุยกันสองคนในห้องของเราในที่ทางของเรา
ลูกสะใภ้ที่เข้ามาไม่ได้เข้ามาบ้านเพื่อแย่งความรักจากลูกชายของท่านไป
แต่มาอยู่ในฐานะลูกอีกคนของท่าน วันไหนสบายใจสบายใจ
คุณลูกสะพ้ายเดินเข้าไปขอโทษคุณแม่ซะหน่อย
แม่คะหนูขอโทษนะคะคือเข้าใจแหละว่าคุณแม่ก็จะทำหมางเมินบ้าง
แม่ก็คือแม่ค่ะ แฮชแท็กนี้ใช้กันทุกบ้านแม่ก็คือแม่
งานบ้านอาจจะบกพร่องไปบ้างค่ะแม่คะขอเวลาหนูปรับตัวนิดนึงนะ
เป็นลูกเนี่ยง่ายกว่าการเป็นแม่เยอะเลยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะที่สอนหนูโดยที่คุณแม่อาจจะไม่รู้ตัว
ค่อยเป็นค่อยไปยิ่งรู้ว่าคุณย่ารักหลานมาก
ต้องอยากให้หลานมีความสุขนั่นแหละค่ะมนุษย์แม่
ลูกเคยเป็นทุกอย่างในชีวิตก็ต้องห่วงพื้นที่ตัวเองไว้สักนิด
ว่าลูกจะโตขนาดไหนยังไงก็ยังเป็นเด็กเล็กในอ้อมกอดแม่
คุณแม่คะเลี้ยงหลานยากจังเลยหนูก็ได้แต่เปิดตำราค่ะ
คุณแม่คะเพิ่งจะเคยเป็นแม่กับเขานี่แหละคุณแม่ต้องสอนหนูเยอะนะ
คุณแม่เก่งมากที่สอนสามีมาจนกระทั่งเป็นสามีที่ดีของหนู
หนูจะต้องเรียนรู้วิธีจากคุณแม่คุณแม่ช่วยสอนหนูด้วยนะคะ
การให้คุณค่าการยังเห็นว่าท่านยังมีความสำคัญ
เป็นสิ่งจำเป็นมากจริงสิ่งที่ไม่ควรทำในช่วงนี้นะคะ
คือการเถียงแทนภรรยาค่ะหรือแม้แต่แสดงอาการไม่พอใจแม่
เดี๋ยวคุณแม่จะมองลูกสะใภ้แย่เข้าไปใหญ่ ตั้งแต่มีเธอเข้ามาในบ้านเนี่ย
ลูกฉันเปลี่ยนไปเลยนะโอ้โหคำนี้ได้ยินมาตลอดเลยค่ะ
ไม่เห็นเชื่อฟังฉันเหมือนเดิมเธอไปยุอะไรลูกชายฉัน
บ้านเราเคยคุยกันมาอย่างดีนะนั่นนี่โน่นค่ะ
อย่างที่บอกพี่แสนจะเข้าใจเพราะว่าเคยอยู่ในมุมนี้มาก่อน
พอคนกลางแข็งแกร่งคนที่อยู่ข้างต้องช่วยกันเสริมแรงค่ะ
ยังไม่ต้องจะไปคิดไปเปลี่ยนแม่แม่ต้องเปลี่ยนทัศนคติ
อย่าลืมว่าแนวคิดทัศนคติไม่ได้เปลี่ยนกันง่าย
ถึงได้บอกไงคะว่ายังไงก็ต้องใช้เวลา
อยู่ใกล้คุณแม่ด้วยน้องก็ต้องอยู่ข้างภรรยาด้วย
เสริมเติมกำลังใจให้กันและกันอยู่เรื่อย

ตั้งสติท่านอาจจะงอนบ้างน้อยใจไปบ้าง
คนกลางอย่างน้องก็ยังต้องสู้
และภรรยาต้องอยู่เป็นกำลังใจ
มีอะไรอย่าไปเถียงท่านโดยตรง
นิ่งยิ้มเดี๋ยวเชื่อในตัวสามีนะ
เดี๋ยวเราจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
พอนานๆเข้าค่ะท่านจะมั่นใจว่าการที่ลูกชายท่านมีครอบครัวใหม่
คุณแม่ก็ยังเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของลูกอยู่เสมอ
อยู่ข้างแม้ไม่ได้เข้าข้าง
จะไม่มีความรู้สึกอ้างว้างอย่างที่ท่านคิด
ครอบครัวเดียวกันคิดต่างไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ
แค่อย่าเหยียดคนที่คิดต่าง
ทุกคนมีความเชื่อมีแนวคิดทัศนคติที่เป็นตัวของตัวเอง
ไม่ต้องไปเห็นด้วยแค่ช่วยรับฟังก็ยังดี

และทั้งคู่ก็รักน้องมาก
ต้องแก้ปัญหาความรักด้วยความรัก
ใช้เวลาอาจจะยากหน่อยนะคะ
ต้องค่อยเป็นค่อยไปพี่พูดคำนี้เสมอเลย
นอกจากพูดบางทีต้องใช้กอดเข้ามาช่วย
การเปิดใจคุยกันมุมนึงมันก็ดีอะค่ะ

ถ้ามีใครมาแบ่งความรักจากลูกชายท่านไป

แต่หลายครั้งเหตุผลมากมาย
ไม่ได้ทำให้ความน้อยใจน้อยลง

นะขอให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นในเร็ววัน
คนกลางจะได้ไม่เหนื่อยมากจนเกินไป

เพราะพี่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้มาก่อน
และถ้าเราใช้เวลาทำความเข้าใจ

ท่านมีลูกเพิ่มคือลูกสะพ้าย
ดีใจเหลือเกินที่มีหลานในครอบครัว
แต่ขอความเข้าใจให้กับท่านสักนิดนึงว่า
บางทีท่านอาจจะแค่น้อยใจตรงที่
ว่าที่ที่เคยเป็นความรักทั้งหมดของฉัน
ตอนนี้ต้องถูกแบ่งความรักไปแล้วหรือ
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอีกเรื่องหนึ่งของหลายๆคู่รัก

และวิธีการใช้เงินที่มันมีผลต่อหัวใจ

เอ๊ะ เราคิดเล็กคิดน้อยเกินไปในเรื่องเงิน

เมื่อเงินของเธอเงินของฉันกลายเป็นเงินของเรา

ดูแลรักษาสุขภาพกายและใจนะคะ
พี่อ้อยไปแล้วเจอกันครั้งหน้าอาทิตย์หน้า
สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ